อื่นเดี๋ยวไปดูเรื่องราวของดอกดาวเรืองที่ตอนนี้โอ้โหเตรียมประดับตกแต่งรอบเมืองแล้ว

ทีมช่างนะคะก็กำลังเร่งมือตกแต่งแล้วก็ติดตั้งชิ้นงานต่าง
ทั้งงานติดตั้งบัวหล่อเรซินงานกรุไม้อัดและงานสีนะคะ
โดยขณะนี้ค่ะการดำเนินงานสร้างพระเมรุมาตรจำลองของจังหวัดนครศรีธรรมราช
ก็มีความคืบหน้าร้อยละเก้าสิบนะคะ
โดยกำหนดจะแล้วเสร็จสมบูรณ์ภายในวันที่ ห้า ตุลาคมนี้แล้วค่ะ
ขณะที่เจ้าหน้าที่เทศบาลนครนครศรีธรรมราช
ก็ระดมเครื่องจักรกลและพนักงานเร่งปรับปรุงภูมิทัศน์

ซึ่งเป็นสถานที่ตั้งของพระเมรุมาตรจำลอง
เพื่อให้มีความสวยงามสมพระเกียรติ
ในการประกอบพิธีถวายดอกไม้จันทร์
ในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ

การสร้างพระเมลุมาตรจำลองที่บริเวณสวนสาธารณะสนามโรงพิธีช้างเผือก
ขณะนี้นะครับมีความคืบหน้าร้อยละเจ็ดสิบห้า
ทีมช่างนะครับก็เร่งดำเนินการสร้างกรุฝ้าเพดานและกรุหลังคา
ซึ่งคาดว่าอีก สองถึงสาม วันนะครับจะดำเนินการแล้วเสร็จทั้งหมด
ก่อนที่จะติดกระหนกลายไทยต่อไป
ขณะเดียวกันนะครับเพื่อให้การก่อสร้างดำเนินการไปด้วยความรวดเร็วยิ่งขึ้น
ทางทีมช่างและคนงานครับจะทำงานในช่วงกลางคืนอีกด้วย
เพื่อให้งานนั้นออกมาเสร็จก่อนกำหนด
และจะใช้เวลาที่เหลือในการตรวจเก็บความละเอียดของงาน
ให้เป็นไปตามความเรียบร้อยสวยงามและสมประเกียรติมากที่สุดนั่นเองครับ

เจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองกาลสินพร้อมด้วยจิตอาสา
ช่วยกันขนย้ายต้นดาวเรืองกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น ต้น
เพื่อนำไปประดับตกแต่งรอบตัวเมือง
และรอบสถานที่จัดพิธีถวายดอกไม้จันทร์ของภาคประชาชน
งานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
ก็หวังจะให้ดอกดาวเรืองนั้นออกดอกบานสะพรั่งพร้อมกันทั่วประเทศ
ในช่วงที่มีงานพระราชพิธีด้วย
ซึ่งทุกคนนั้นจะต้องประดับต้นดาวเรืองตามจุดต่างให้แล้วเสร็จ
ภายในวันที่ สิบห้า ตุลาคมนี้ล่ะค่ะ
ไปดูที่เชียงใหม่นะครับบริเวณรอบคู่เมืองเชียงใหม่
คนงานเนี่ยก็ทยอยนำต้นดาวเรืองนะครับมาประดับตกแต่ง

ยังเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับพิธีถวายดอกไม้จันทร์
ในงานพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพ

โดยนายปรีชาเขียวมณีวันนะครับ
คนงานในการจัดทำสวนก็บอกว่า
ตนเองนั้นยังไม่ได้ไปกราบถวายบังคมพระบรมศพ

ตัวเองจึงขอร่วมแสดงความอาลัยถวายแด่พระองค์ท่าน
ด้วยการปลูกดาวเรืองกว่าหนึ่งหมื่นต้น

เพื่อที่จะให้ออกดอกบานสะพรั่งสวยงาม
ในช่วงวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้ครับ
นั่นก็เป็นความคืบหน้าในการจัดเตรียมสถานที่
เพื่อรองรับประชาชนที่จะไปร่วมพิธีถวายดอกไม้จันทร์

เราจะสามารถไปร่วมพิธีนี้ได้ที่ไหนกันบ้าง
วันนี้เรานำเสนอต่อเนื่องอีกสามจังหวัดนะคะ
นั่นก็คือจังหวัดกระบี่มีทั้งหมดแปดจุดด้วยกัน

และปิดท้ายด้วยจังหวัดกำแพงเพชร สิบเอ็ด จุด
มีที่ไหนบ้างติดตามรายละเอียดค่ะ ขอเชิญชาวจังหวัดกระบี่ร่วมถวายดอกไม้จันทร์ในงานพระราช
ถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ เก้า ได้ที่จุดถวายดอกไม้จันทน์ทั้ง แปด จุด ได้แก่ สวนสาธารณะธาราเทศบาลเมืองกระบี่ สนามหน้าเทศบาลตำบลเขาพนม วัดคลองท่อม วัดธรรมวุฒิ วัดลำทับ วัดเกาะลันตา วัดราชรังสรรค์ และวัดเขาต่อ
โดยเริ่มตั้งแต่เวลา เก้า นาฬิกา
ขอเชิญชาวจังหวัดกาลสินร่วมถวายดอกไม้จันทร์
ในงานพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
ได้ที่จุดถวายดอกไม้จันทร์ทั้ง สิบแปด จุด
เช่น สนามหน้าศาลากลางจังหวัด วัดสามัคคีธรรมบัวขาว
สนามที่ว่าการอำเภอสมเด็จ วัดบ้านหนองอีบุตร วัดธรรมพิทักษ์
วัดป่าสามัคคีธรรม วัดอโศการาม วัดสว่างใต้
สนามกีฬากลางอำเภอสหัสขันธ์ วัดมณีนพรัตน์ วัดนาคูใต้
สนามที่ว่าการอำเภอคล้องชัย โดยเริ่มตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกา
ขอเชิญชาวจังหวัดกำแพงเพชรร่วมถวายดอกไม้จันทร์
ในงานพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ได้ที่จุดถวายดอกไม้จันทร์ทั้ง สิบเอ็ด จุด
คือสนามหน้าอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร วัดศรีพิรม วัดกุฏิการาม
สนามหน้าที่ว่าการอำเภอไสงาม วัดแก้วสุริฉาย
สนามหน้าที่ว่าการอำเภอคลองลาน สนามหน้าที่ว่าการอำเภอไทรงาม
วัดหินชะโงก วัดทุ่งสนุนรัตนาราม และวัดเกาะรากเสียด
โดยเริ่มตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกา